สวัสดีค่ะ ติดตามรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภัสรามหาคามินค่ะ
ทนร้อนอีกวันเดียวเท่านั้นนะคะแล้วหลังจากนี้จะต้องเตรียมรับมือพายุฤดูร้อน
สำหรับสภาพอากาศที่ร้อนจัดในช่วงเวลานี้ค่ะเกิดขึ้นจากหย่อมความร้อนที่ยังคงปก
ทางตอนบนของประเทศไทยโดยเฉพาะช่วงจังหวัดพิษณุโลกนะคะ
ลักษณะแบบนี้จะทำให้อากาศตอนบนของประเทศไทยร้อนและร้อนอบอ้าวค่ะ
แต่อย่าลืมนะคะปลายสัปดาห์จะมีพายุฤดูร้อนเข้ามา
สภาพอากาศโดยรวมนะช่วงวันนี้ค่ะ
อุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสค่ะ
แต่จะมีสองภาคเท่านั้นนะคะภาคเหนือและภาคอีสานดึกถึงเช้า
สัมผัสได้ถึงอากาศเย็นประมาณสิบแปดองศาเซลเซียสค่ะ
ช่วงเวลาที่ร้อนที่สุดของวันคือช่วงเวลาประมาณบ่ายสองถึงสี่โมงเย็น
อุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสค่ะ
วันนี้ฝนไม่เยอะเลยนะคะมีเพียงร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่เท่านั้นเอง
ฝนส่วนมากจะไปกองอยู่ในพื้นที่ภาคใต้ช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำค่ะ
คนกรุงเทพคะทนร้อนอีกวันเดียวเท่านั้นนะคะ
เพราะว่าหลังจากนี้ไปจะต้องเตรียมรับมือกับฝนที่จะเข้ามา
และฝนเนี่ยจะเป็นฝนฟ้าขนองแต่ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะคะ
เพราะว่าจะทำให้อุณหภูมิช่วงปลายสัปดาห์ อากาศดีขึ้นอากาศสบายขึ้นค่ะ
สาวค่ะช่วงนี้อากาศร้อนจัดและแดดจัดด้วยนะคะ
ก่อนที่จะออกจากบ้านอย่าลืมทาครีมกันแดดด้วยนะคะ
ความสวยรอไม่ได้ค่ะ